แล้วกันแต่ละงานเนี่ยกว่าเขาจะเปิดได้นะมันจะต้องมีพิธีการอลัง
การแล้วก็จะต้องมีการตรงมีการเต้นโอ้โหนี่ไงโอ้โหแบบ
โชว์แขนยาวเอาล่ะแต่ที่จะพาไปดูเนี่ยนะครับ
อยู่ในช่วงของตลอดข่าวขำ

ลอดข่าวขำวันนี้พาไปดูสเต็ปความมันแบบไม่เกรงใจใคร
แต่จะเป็นเวทีไหนกันบ้างเนี่ยไปดูกันเลยครับ
เริ่มต้นกันที่งานวัดนิคมสามัคคีจังหวัดพังงา
เป็นพิธีเปิดป้ายที่ไม่ธรรมดาสักเท่าไหร่
ดูจากชาวบ้านที่ต่อแถวสิครับมาทำอะไรกันล่ะครับเนี่ย
ขอเคฟไส้หมูหยองหนึ่งขอชานมไข่มุกสอง
โอ้โห ไม่ได้ต่อแถวซื้อของกิน
เขาต่อแถวช่วยกันเปิดป้ายไว้ครับพี่น้องโถ
นุโมทนาสาธุกันสิครับรออะไรอ้าวสาธุ
สาธุ
จากนั้นก็มีการแสดงฟ้อนรำกันปกติแต่มันไม่ปกตินะสิครับ
เมื่อเจอสเต็ปของน้องหนูคนนี้เข้าไป
แหม รำไม่เกรงใจนางรำแบบนี้เนี่ยอยากจะมอบมงกุฎให้น้องเขาซะจริงๆ
รำไปรำมายังไม่หยุดแต่เราก็ไปสะดุดกับคุณแม่ท่านนี้
นี่ทั้งรำทั้งฟ้อนแบบสุดไม่รู้จะอินกับน้องเสื้อดำ
ช้อยงดงามแบบนี้เนี่ย
งานหน้าขอจ้างสองคนนี้มารำเปิดงานหน่อยจะได้ไหมล่ะครับ
เรื่องความมันแบบสุดคั่วยังไม่จบครับ
ไปเจอกันอีกงานกันดีกว่ากับงานพิธีส่งมอบโครงการปลูกป่า
เพื่อช้างและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสุรินทร์
ที่แห่ขบวนกันคึกคัก
กรองยาวทั้งช้างที่มาเดินโชว์ตัว
แต่ดูเหมือนจะมีคนแย่งซีนพี่ช้าง
ก็เห็นจะเป็นคุณพี่ฝรั่งแก๊งนี้ล่ะครับ
ท่าดีลีลาเด่นแบบนี้
ไม่รู้จริงว่าเอาสเต็ปเด็ดแบบนี้

เต้นกันมันแบบไม่เกรงใจช้างแบบนี้

แหลมแหลมเลย

น่าจะอยู่เมืองไทยมานานเพราะดูท่าทางสเต็ปแดนแล้วมันใช่